ชี้ชะตาผู้ว่ามหานครนะครับ
เราได้ติดต่อกับคุณวิโรธลักษณะอดีศร
ซึ่งอยู่หน้าจอตอนนี้แล้วนะครับ

ครับคุณวิโรธอยู่กับไทยรัฐทีวีนะฮะ
เรามีอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรอยู่ด้วยนะฮะคุณวิโรจน์
ครับครับสวัสดีครับ ทำไมตัวดำจังเลย ครับสวัสดีครับอาจารย์สมชัยครับ คุณวิโรจน์เป็นยังไงบ้างครับเห็นโพลของหลายหลายสำนักแล้วออกมาทิศทางแบบนี้ รู้สึกยังไงบ้างฮะ ขอโทษนะครับเสียงมันสะท้อนไปสะท้อนมาครับ

คุณวิโรธครับผลโพลที่ออกมาณขณะนี้เนี่ย

แต่ดูเหมือนว่าคุณชัดชาติเนี่ยนำทุกโพลเลย

คุณวิโรธคิดว่ายังไงคิดว่าจะรอคะแนนจริงก่อนหรือว่ายังไง
จริงดีกว่าครับลุ้นผลจริงดีกว่าครับ
คือถ้าเกิดผลโพลก่อนหน้าเนี่ยมันจะมีประโยชน์
คือเราเอามาปรับยุทธศาสตร์ในการ สื่อสารกับประชาชนใช่ไหม
แต่ว่าพอผลโพลมันออกมาเนี่ย
มันเหมือนกับว่าเราก็ทำได้อย่างเต็มที่ตามแผนแล้วครับ
ตอนนี้ผมคิดว่าเราลุ้นผลจริงดีกว่าครับนะ
แล้วในส่วนของผลจริงที่ออกมาเนี่ย
ได้ประเมินไว้ไหมฮะมีทีมงานไปดู หน้าหน่วยผมว่าน่า จะสี่ทุ่
ก็น่าจะรู้แล้วนะครับสี่ทุ่มนะครับเนี่ยผมก็ใจจดใจจ่อครับ
อีกไม่กี่นาอีกอีกไม่กี่ชั่วโมงครับก็รู้ครับ
นี่สี่ทุ่มมันใกล้กับเวลาหงแดงเลี้ยวภูจะลงสนามเลยนะ
นั่นไงครับมันก็ต้องลุ้นใช่ไหมใช่ไหม ครับ

ผลเลือกตั้งก็ต้องลุ้นนะครับอ่า

นะครับผมคิดว่าเป็นการเลือกตั้งเนี่ยผมว่า

คิดว่าจะได้เป็นแชมป์ทั้งคู่เลยไหมฮะ
แต่ว่าเราก็ลุ้นกันนัดต่อนัดดีกว่าครับ
เดี๋ยวออกตัวแรงเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปไหนไม่ได้ครับ ค่ะ
คุณวิโรธขออนุญาตอาจารย์สมชัยอยู่กับเรา

อาจารย์แซวว่าทำไมผิวคล้ำขึ้น
โถอาจารย์สมชัยถ้าเกิดผมผิวขาวเนี่ย
ผมว่าหลายคนจะต้องมาถามผมแล้วว่า
ผมใช้ whitening ตัวไหนแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะ

อยากให้ทางคุณวิโรธช่วยประเมิน

พรรคก้าวไกลเนี่ยคาดว่า ห้าสิบ ที่ของสกเนี่ย
ก้าวไกลน่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
โหตอนนี้อาจารย์ครับผมพูดตรงนะครับ
เรา เราไม่กล้าที่จะประเมินเลยครับเพราะตอนนี้เนี่ย
อีก สามสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราก็รู้ผลจริงแล้วครับ
แต่ถามว่าเราถ้าถามว่าเราตั้งใจทำงานอย่างหนักไหม
แล้วเราคาดหวังกับความไว้วางใจของประชาชนไหม
ก็ต้องตอบว่าเราคาดหวังไว้พอสมควรครับ
ทั้ง ห้าสิบ คน ห้าสิบ เขตจริงๆ นะครับ ครับ
แต่ว่าอีกสี่ชั่วโมงครับเดี๋ยวเราก็รู้กันแล้วครับนะฮะ
คำถามถัดไปนะครับจะถามว่าสมมุตินะครับว่า
ถ้าก้าวไกลเนี่ยเป็นเสียงข้างมากในสภากรุงเทพมหานครเนี่ย
จะมีปัญหาในการทำงานร่วมกับคุณชัชชาติไหมครับ
ถ้าถ้าชัชชาติได้เป็นผู้ว่านะ ผมคิด ว่าคงไม่มี
เอางี้ก่อนฮะเราเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้งก่อนนะครับ
แล้วก็เช่นในเรื่องของการจัดงบประมาณ
การแก้ไขข้อบรรยัติที่เป็นอุปสรรคในการให้บริการประชาชน
และข้อบรรยัติที่มันเป็นปัญหาหลายตัวเนี่ยนะครับ
ก็มีข้าราชการบางคนใช้เป็นเครื่องมือในการไปเรียกรับผลประโยชน์ด้วย
ถ้าแนวทางเราตรงกันคือ
เราต้องการขับเคลื่อนนะครับให้กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ

ผมคิดว่าเราทำงานร่วมกันกับผู้ว่าคนไหนก็ได้นะครับ
คือเพราะฉะนั้นใครจะเป็นผู้ว่ากอทมก็แล้วแต่เนี่ย
ในมุมของทางก้าวไกลกำลังจะบอกว่าไม่ต้องกังวล
ถ้าคุยกันด้วยเหตุด้วยผล ไม่ต้องกังวลแต่ถ้าอย่างนี้ฮะแต่ถ้าเกิด
แต่ถ้าเกิดผู้ว่าคนไหนก็ตามบอกว่าเราจะยกเว้นให้กับอภิษฎชนต่อไป
เรื่องเรื่องนี้ให้ก้าวไกลน้ำท่วมปากไม่ต้องพูดและยอมให้
อภิสิทธิ์ชนบางคนเอารัฐเอาเปรียบประชาชนต่อไปอย่างเงี้ย

แต่คุณวิโรธอันนี้อันนี้พูดกันเอาแบบตรงนะถามตรงนะ
คือในมุมนึงเนี่ยไม่กังวลหรือไม่ไม่กลัวว่า
ผู้ว่ากอทมคนใหม่เขาจะมองว่าโอ้โหสกก้าวไกลก็แบบ
สายแข็งเหลือเกินฮาร์ดคอเหลือเกินอะไรประมาณอย่างนี้

เอ้าอย่างนี้ฮะ แล้วแล้วแล้วแล้ว แล้วการที่ มีอภิสิทธิ์ชนบางคนเนี่ย
ได้รับการยกเว้นเนี่ยนะครับในการหลบเลี่ยงการจ่ายค่าธรรมเนียม
ในการหลบเลี่ยงการจ่ายภาษีเนี่ยในขณะที่คนตัวเล็กผู้ประกอบการ
คนตัวเล็กถูกรีดอย่างเงี้ยผมคิดว่าถ้าสกไม่ขยับเรื่องนี้
ผมคิดว่าเราตอบไม่ได้นะเราตอบประชาชนไม่ได้นะ

แล้วสกไม่ทำอะไรทั้งที่มาจากการเลือกของประชาชน
ผมคิดว่าผมว่าประชาชนจะผิดหวังมากนะครับ

ที่คุณวิโรธกับสกก้าวไกลขับเคลื่อนในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย
คนอื่นเป็นผู้ว่าแต่ก้าวไกลต้องได้สอกรเท่าไหร่ถึงจะไปขับเคลื่อนได้
แล้วถ้าได้ถ้าน้อยกว่านั้นเนี่ยโอ้โหดูแล้วท่าทาง ขับเคลื่อนยากแน่ๆ ผมคิดคือ อย่างนี้ฮะ
คือคืออย่างนี้ฮะไอ้เรื่องที่ความไม่เป็นธรรม

คือเพราะการขับเคลื่อนของก้าวไกลเนี่ย
ทุกครั้งที่เราขับเคลื่อนเราจะเปิดเผยให้ประชาชนได้ร่วมรับทราบด้วย
เพราะเราต้องการที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมกับเราเสมอ
ดังนั้นเนี่ยจำนวนสกเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคในการขับเคลื่อนเลยนะครับ
อย่างเรื่องบางเรื่องที่ประชาชนควรรู้ประชาชนควรทราบ
เราก็ต้องเปิดเผยเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนอยู่แล้ว
ดังนั้นจำนวนสกเนี่ยมันก็เป็นไปตามกลไกนะครับ
แต่การขับเคลื่อนโดยสื่อสารกับประชาชนอย่างต่อเนื่อง

คุณวิโรธคะถึงแม้ว่าผลโพลหลายสำนัก

แต่คุณวิโรธคืออันดับสองเลยนะ
อันดับสองเกือบทุกโพลเลยนะ

แสดงว่าสิ่งที่เราตั้งใจที่จะสื่อสารกับประชาชนเนี่ย
และความมุ่งมั่นที่เราจะไปขับเคลื่อน สิบสอง นโยบายเนี่ย
ประชาชนก็รับทราบแล้วก็ให้ความกรุณากับเราครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับทั้งเสียงติติงนะครับ

เพื่อนผู้สมัครสอกรของของผมด้วยนะครับ

พอจะทราบกันเนี่ยยังไงคงต้องได้คุยกันอีกครั้ง